ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
เออจากการตรวจสอบแล้วสอบถามทางผู้นำชุมชนนะทางผู้ใหญ่บ้านและทาง
ผู้ค้าผู้ขายแถวนั้นเข้าใจว่าฝรั่งอาจจะยังเห็นภาพอย่างเดียวไปไปบอกเด็ก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาข่าวนี้เป็นข่าวในสื่อต่างประเทศนะคะ
แล้วก็สื่อต่างประเทศที่นำข่าวไปเล่นเป็นสื่อใหญ่ด้วยนะคะ
เลยทำให้ตกลงแล้วเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเกิดที่ที่บ้านเรา
แต่กลายเป็นว่าภาพที่ออกไปทั่วโลกตอนนี้นะคะ
ถ้าใครอ่านข่าวนี้ก็อาจจะรู้สึกต่อการท่องเที่ยวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
นี่คือความกังวลของหน่วยงานที่ดูแลในพื้นที่ แล้วก็การท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยนะคะ
และตัวของครอบครัวของเด็กชาวเขาที่ว่านี้เองเนี่ยก็ไม่ค่อยสบายใจ
ก็ออกมาเพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมก็บอกเหมือนกันนะคะ
บอกถามลูกแล้วลูกก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้เอาไป
แต่ภาพภาพหนึ่งที่ชาวต่างชาตินำไปโพสต์ค่ะคุณผู้ชม มันมีภาพที่มือของเด็กเนี่ยนะคะ ไปเกาะอยู่ตรงนาฬิกาข้อมือของเธอด้วย
วันนี้เราจะคุยกับหนึ่งคือผู้ใหญ่บ้านน่าจะเป็นคนที่ใกล้ครอบครัวนี้ที่สุดที่จะเล่าให้เราฟังได้นะคะ
และอีกหนึ่งท่านก็คือเป็นประชาสัมพันธ์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะคะว่าตกลงเรื่องนี้เกิดได้อย่างไร
แล้วสถานการณ์ในในตอนนี้เนี่ยที่นั่นเป็นแบบไหนเพราะตามข่าวคือไม่ให้มีแล้วนะคะเด็กชาวเขามายืนถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยว
เราคุยกับท่านแรกก่อนนะคะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านดอยปุยตำบลสุเทพอำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ผู้ใหญ่บ้านเมธาพันธ์เฟื่องฟูกิจการ

ผู้ใหญ่ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะว่าถ้าเอาตามที่ข่าวไปอยู่ในเว็บของข่าวต่างประเทศที่สำนักข่าวต่างชาติเนี่ยก็คือช่วง สองสาม วันมานี้เองใช่ไหมคะ

ผู้ใหญ่เนี่ยรู้เรื่องนี้เนี่ย ตอนตั้งแต่วันไหนคะ
พอดีผมรู้คืนอันก่อนวันที่ยี่สิบหกค่ะ

มีใครมาบอกหรือเปิดไปเจอเองหรือคนส่งลิงก์ข่าวมาให้ยังไงคะผู้ใหญ่
แม่เขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ก็เลยตอนเช้าก็เลยบอกพ่อเกิดให้พ่อเขาฟังว่า
สอบถามหน่อยหนึ่งพอดีจังหวะมันยังไม่ได้ได้เดิน
ก็เลยบอกพ่อเขาแป๊บเดียว

ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเจอกันแล้วค่อยคุยกัน

ทางท่องเที่ยวตำรวจท่องเที่ยวเขาก็มา
มาได้ข่าวเขาก็มาพาครอบครัวนี้ไปเพื่อสอบถาม

แล้วก็ผมก็เลยตามไปที่ตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
เพื่อที่จะให้ข้อมูลและให้ข้อเท็จจริงต่างว่าอะไรเป็นอะไรอย่างนี้ครับ
คือคนที่รู้ที่รู้เรื่องนี้ก่อนเลยคือผู้ใหญ่บ้านรู้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ผู้ใหญ่รู้ก่อนแล้ว ก็ไปหาพ่อเด็กนี่แหละ ใช่

ผู้ใหญ่ตอนภาพที่ถูกนำไปใช้ในข่าวที่ฝรั่งเขียนเนี่ยนะคะ
คือหน้าเด็กเนี่ยเปิดหมดเลยเหรอคะ อ๋อใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเป็นโพสต์มา
จากไอ้ นิวยอร์กโพสต์นะครับผมเห็นตรงนั้นนะฮะผมก็เลย
เปิดหมดเลยนะ ก็เลยจำหน้าได้ว่า เจ้า สองคนนี้แหละคือเด็กที่ เราคุ้น เคยนะคะ เด็กสองคนนี้เป็นพี่น้องกันเลยไหมคะ ใช่ เป็นเด็ก บ้านเรา ใ ช่ ใช่ครับ ใช่ครับคนหนึ่งสิบขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบครับ สิบกับเจ็ดขวบใช่ไหมคะ ที่ ใช่ครับคนที่ เกาะนาฬิกานั่นคือเจ็ดขวบครับ ตัวเล็กนะเจ็ดขวบ นะคะบ้านบ้านนี้เนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยจนกระทั่งผู้ใหญ่บ้านไปบอกถูกไหมคะ ตัวเล็กใช่ใช่ครับ
ใช่ครับคือตอนที่ผู้ใหญ่บอกเนี่ยผู้ใหญ่เอาเอารูปที่อยู่ในข่าวไปให้
พ่อแม่เขาดูหรือแค่ไปเล่าปากเปล่าคะ ก็เล่าปากเปล่าแล้ว
ก็เอาภาพให้คุณพ่อดูนิดหนึ่งครับ ว่าคุณพ่อนี่เห็นไหมภาพถ่ายรูปตรงนี้เขาบอกว่า
สาวเป็นขโมยนาฬิกาเขาอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่าเด็กนี่นิสัยดีมาก ค่ะคุณคุณพ่อคุณพ่อเขาจำ
อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทบทวนแล้วก็บอกว่า
น่าจะเป็นภายในเดือนนี้ครับ
เย็นประมาณช่วงช่วงวันศุกร์ครับ

แล้วที่ผู้ใหญ่พอไปบอกเขาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
คือก็จังหวะในไล่กันที่
ตำรวจท่องเที่ยวก็ไปสอบถามเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ ตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยเขามาโดยที่เขาก็เห็นข่าวเอง
เหมือนที่ผู้ใหญ่เห็นหรือว่ามีหน่วยงานจากต่างประเทศมาบอก
หรือยังไงคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันพอดีผมไม่ได้สอบถามรายละเอียดตรงนั้นนะฮะ
พอดีว่าทางตำรวจก็ได้พาเด็กไปแล้วก็พาผู้ปกครองด้วย
ไปที่ที่ตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็ผมก็ตามไปค่ะ
แล้วผมก็ได้ไปนั่งฟังแล้วก็นั่งสอบถามเรื่องราวต่าง
ซึ่งไม่ได้ถามว่าทางตำรวจได้ข้อมูลจากไหน
ค่ะผู้ใหญ่เอาอย่างนี้ค่ะให้เรานึกภาพออกก่อน
คือน้องสองคนนี้คนหนึ่งเจ็ดขวบคนหนึ่งสิบขวบนะคะ
บ้านนี้ทั้งบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขามีลูกกี่คนคะ
มีลูกสี่คนครับ สองคนนี้เป็นสองคนโตป่ะคะ
ใช่คนคนโตแล้วก็คนมีมีผู้ชายสองผู้หญิงสอง
ผู้ชายเป็นคนโตแล้วก็คนโตกับคนเล็ก
คนที่สองกับที่สามอ่าเป็นคู่กลางเนอะ
เป็นคู่กลางของลูกสี่คนนะคะ
ซึ่งเด็กสองคนนี้เรียนหนังสือทั้งคู่ใช่ไหมคะ ใช่ครับอนุบาลสองกับปสาม ดิฉันเห็นเห็นใน
ภาพเนี่ยน่าจะเป็นรองเท้านักเรียนด้วยแหละที่ใส่กันอยู่สองคนนะนะ
คือสองคนนี้เนี่ยเวลาไปเรียนหนังสือก็คือใส่เครื่องแบบนักเรียนตามปกติใช่ไหมคะ

เขามาทำงานกับพ่อกับแม่เขาหรือว่าพ่อกับแม่เขาไม่ได้ทำอะไร
มีแค่ลูกที่มายืนถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวคะ
คุณแม่เขาก็ไปรับจ้างทั่วไปนะครับ
ลูกก็ไปก็ไปอยู่แถวหน้าหน้าบันไดนะฮะ

เพื่อคุณพ่อนี่ไปทำงานที่หมู่บ้าน
ที่ที่แม่พาลูกไปเนี่ยไปทุกวันไหมคะผู้ใหญ่

แต่วันเนี่ยที่เกิดเหตุที่ถ่ายรูปเนี่ยคงต้องเป็นวันธรรมดาแหละเพราะว่าใช่ ไหมคะ หลังเลิกเรียน ใช่ ใช่เป็นวันศุกร์ครับ
ทีนี้คุณแม่เขาเวลาไปเนี่ยตัวคุณแม่เองก็คือแม่เนี่ยก็ไปทำงานรับจ้างทั่วไปแล้วแต่ว่าจะทำงานอะไรในวันนั้นใช่ไหมคะ

แล้วสองคนนี้เนี่ยสิ่งที่ไปทำเวลาที่ไปที่ตรงนั้นก็คือใส่ชุดชาวเขาแล้วก็ถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวแค่นั้นใช่ไหมคะ

ตัวเด็กเนี่ยมีถือของอื่นขายด้วยไหมคะ?
ไม่มีฮะไม่มีครับก็เด็กก็ไปยืนไปนั่งอยู่ตรงบันไดนะครับ แล้วก็หากมีนักท่องเที่ยวหรือคนไหนที่สนใจอยากจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอะไรพวกเนี้ย

ก็จะจะถ่ายรูปแล้วก็ คงจะให้ไปตามความเมตตาแล้วก็อัธยาศัยของนักท่องเที่ยวครับ
คือที่ฉันถามเพื่อให้เห็นภาพว่าคือครอบครัวนี้เป็นแบบไหนนะถามลึกเข้าไปอีกหน่อยค่ะ
ผู้ใหญ่เท่าที่รู้จักบ้านนี้เนี่ยเป็นยังไงมันเป็นไปได้ไหมไม่ว่าจะตั้งใจไม่ตั้งใจเผลอหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เด็กเนี่ย อาจจะแบบ ก็ เด็ก
เด็กคนนี้นิสัยดีมากเด็กๆกลุ่มนี้นะครับนิสัยดีมากแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาก็ อบรมสั่งสอนดีครับ เพราะว่าเห็นคราวที่แล้วเนี่ยเก็บเงินได้ตั้งหลายหมื่นนะฮะเป็นกระเป๋า อยู่ข้างๆตรงนั้นเขาก็ยังคืนให้กับนักท่องเที่ยวเลย อันนี้คือสิ่งที่ที่ปฏิบัตินะฮะ อืมอืม

กาเนี่ยใช่ คราวที่แล้วก็เก็บตังค์ได้ตั้งเป็นหลายหมื่นนะครับ สองสามหมื่นฮะอยู่ในเป็นกระเป๋าฮะ เขาก็ยังคืนให้กับเจ้าของเลยนะครับเด็กเด็กกลุ่มเนี้ยครับ ค่ะ
ผู้ใหญ่ได้คุยแยกกันส่วนตัวแบบในฐานะคนซึ่งดูแลกันใกล้ชิดไหมคะว่า ลูกเราไม่ได้เอาไปแน่นะอะ
ก็ได้สอบถามเคยถามที่บ้านเบื้องต้นบ้าง
แล้วก็ได้คุยกันเมื่อไปถึงผมก็ได้คุยกันแบบจริงจังค่ะ
แล้วเพราะว่าพอได้คุยกันจริงจัง
แล้วก็สอบถามข้อมูลเบื้องลึกจริง
แล้วได้สอบถามตัวเด็กด้วยผมนะอ่าค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเราสื่อภาษา
เพราะเราก็สื่อภาษาได้
แล้วก็คุยกับเด็กว่าอะไรเป็นอะไรเด็กก็คือเด็กเขาไร้เดียงสา

คือเขาไม่รู้เรื่องว่าที่เกิดขึ้นคืออะไรอะไรอย่างนี้ครับ
เขาเขารู้ข่าวไหมว่าข่าวเขาถูกเอาไปเขียนยังไง

ก็ไม่รู้เลยแต่ว่าเพิ่งจะรู้ตอนที่พ่อแม่ถามว่า
ได้เอานาฬิกาไหมอะไรได้อะไรไหมเนี่ยครับ
คือเด็กยืนยันว่ายังไงก็ไม่ได้เอาไป
คือไม่เอาไปเลยคือไร้เดียงสาไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
ผู้ใหญ่อันนี้คือก็ไม่ได้จะแหมพยายามจะยัดเยียดให้เด็กนะคะ
แต่ ตัวเด็กเนี่ย ไม่ได้เอาไป แน่ใช่ไหม
คือดิฉันดูจากภาพเนี่ยถ้า คนดูจาก ภาพมัน อ๋อ มัน

เป็นไปไม่ได้เลยครับ
เป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเด็กเนี่ยมือเล็กมาก

ถ้าเห็นสภาพตัวเด็กจริงเนี่ย
หลายท่านอยู่เห็นภาพอย่างนั้นดูเหมือนเด็กตัวใหญ่นะ

มันก็ไม่สามารถจะแกะอะไรได้เลยด้วยมือข้างเดียวนะ
ไม่ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเพราะว่าแค่คือโดยธรรมชาติครับ

เวลาเขาถ่ายรูปเป็นประจำตรงนั้นเนี่ย
พอตัวสูงสูงเขาจะเกาะเกาะแข้งเกาะขาเนี่ย อืม

มันเป็น ภาพปกติที่เกิดขึ้นเป็นประจำประจำอยู่ตรงนั้นนะครับ ค่ะ

คือเพราะเอิญว่าถ้าสมมุติเขาจะไปเขียน
แล้วภาพมันประกอบกับเรื่องที่เขียน
มันอยู่ในจังหวะที่เจ้าตัวเล็กมันจับอยู่ตรงข้อมือพอดีนะ
ผู้ใหญ่คะคือบ้านนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยพูดพูดภาษากลางอย่างเราเราได้ไหม
ก็พอพูดได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่

แล้วตอนนี้เนี่ยในในพื้นที่ค่ะบ้านดอยปุยนะรู้ข่าวนี้หมดแล้วใช่ไหมคะ ครับ

ทุกคนก็รู้สึกเสียใจนะ
เพราะว่าโดยธรรมชาติของพวกเราก็มีความซื่อสัตว์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ
เราเป็นเราถึงแม้เราจะอยู่บนดอยนะฮะแต่เราก็ถูกถ่ายทอดถูกอบรมมา
ในเรื่องของความซื่อสัตว์ดีมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็ถูกถ่ายทอดมาตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นการที่จะเอาของคนอื่นเนี่ยครับเป็นเรื่องผิดขนบธรรมเนียมประเพณีของของเราด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดในข้อเท็จจริงคือมันเป็นไปไม่ได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนในหมู่บ้านก็รู้สึกเศร้าใจและก็เสียใจด้วยครับ
ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยที่เด็ก ไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะรับรู้เลยว่าตัวเองทำอะไร
แต่ หรือว่าไม่ได้ ทำอะไรเลยและคนอื่นเอาไปชี้นำให้ว่าตัวเองได้ทำอะไรตรงนี้เนี่ย มัน ก็เป็นภาพที่เหมือนกับเป็น ตราบาปอย่างหนึ่งให้กับเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัวอะไรเลยอย่างเงี้ยครับ อืม ค่ะ เข้าใจค่ะ
พวกเราก็รู้สึกเศร้าใจเหมือนกันแล้วก็เสียใจด้วยที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
และเป็นภาพพจน์ที่ทำให้ประเทศชาติของเราเสียหายด้วยนะครับ
แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยอาจจะถูกสั่นคลอนไปในทิศทางที่ไม่ดีเนี่ยครับ
พวกเราก็ตระหนักนะครับแล้วก็ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะ
แต่ว่าในการเผยแพร่วัฒนธรรมแล้วก็ในการทำสิ่งที่ดีเนี่ยบางครั้งมันก็จะมีความผิดพลาดได้
แต่ว่าผิดพลาดลักษณะนี้เนี่ยมันกับเด็กที่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ อืม
เดี๋ยวเราตามข่าวนี้กันต่อนะคะเดี๋ยวขอบคุณผู้ใหญ่ก่อนเพราะอีกคนหนึ่งที่เราจะคุยด้วยคือประชาสัมพันธ์ของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะว่าตกลงบรรยากาศที่เกิดขึ้นหลังจากข่าวเป็นแบบไหนได้ข่าวว่าเด็กๆเนี่ยไม่ได้มาถ่ายรูปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะคุยกับอีกสายหนึ่งแต่เบื้องต้นขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ ค่ะสวัสดีค่ะได้ครับ ครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดี คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะคือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ตามข่าว
ที่ออกมาในช่วงสองวันนี้เนี่ยก็บอกว่าถึงขนาดให้มีนักจิตวิทยาจากศูนย์ประชาบดีมาร่วม พงซักถามเด็กนะคะซึ่งก็ยืนยันว่าไม่เคยขโมยแล้วก็ไม่ได้พยายามจะถอดนาฬิกาของนักท่องเที่ยวที่ว่าแต่ประเด็นก็คือตอนนี้เนี่ยบรรยากาศตรงนั้นน่ะไม่เหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวกลับมาว่าตกลงเอายังไงต่อคะจากเรื่องนี้สักครู่ค่ะ
ถามจากอีกท่านนะคะประชาสัมพันธ์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะคะคุณวัลลภนามวงพรมค่ะคุณวัลลภสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจอมขวัญและท่านผู้ชมทุกท่านครับ
คุณวันลบเอาตอนนี้เลยค่ะเอาตอนนี้เลยเนี่ยบรรยากาศตรงนั้นน่ะเป็นยังไงคะหลังจากเกิดข่าวนี้ช่วง สองสาม วันนี้นะคะ
ก็คงเป็นไปตามปกตินะครับ มีนักท่องเที่ยวได้ขึ้นลงขึ้นลงที่ บริเวณบันไดนาคก็ ก็ก็ไม่มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไปครับ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่าไม่ให้เด็กชาวเขามายืนถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยวแล้วเหรอคะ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
ทราบข่าวมาเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองครับ
เห็นสื่อเขาลงมาแล้วก็เห็นไลน์บ้างอะไรบ้าง
ก็ตกออกตกใจกันก็เลยก็เลย ไปพูดคุยกับผู้เกี่ยวข้อง
เพื่อทำการชี้แจงและแก้ไขครับ
ค่ะตัวคุณวันลบเองได้คุ้นหน้าน้องสองคนนี้
หรือว่าเขากับคุณแม่เขาที่มาทำงานแถบทางขึ้น
วัดพระธาตุดอยสุเทพไหมคะคุ้นหน้ากันไหมคะ
ก็เห็นบ่อยนะขึ้นลงขึ้นลงก็เจอกันบ่อยครับ
ค่ะเคยมีปัญหาอะไรยังไงมาก่อนไหมคะ
ซื่อนะเป็น เยาวชนอยู่แล้วก็ไม่ไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไรบ่งบอกถึง ค่ะ
สิ่งที่เขา คิดไม่ดีกับนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ ตัวตัวคุณวรลบเองได้เคยคุยหลังจากที่ได้ข่าวไหมคะ

เมื่อวานนี้ก็ได้คุยกันต่อหน้าตำรวจท่องเที่ยวนะ

ถามดูว่าเอาแล้วเป็นยังไงเด็กเขาก็ไม่ไม่รู้เรื่องว่าไม่ได้ทำ
พ่อแม่ก็มาคุยด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็นำมาด้วย
สอบถามเขาก็ไม่มีไม่มีอะไรบ่งบอกถึงสิ่งที่เขาทำ
เขาก็ยังงงเหมือนกันว่าเป็นไปได้ยังไงครับ

ถ้าสมมุติเกิดเหตุอะไรก็แล้วแต่กับนักท่องเที่ยวในบริเวณนั้นเนี่ยนะคะ
ตามข่าวเนี่ยคือมีจุดให้แจ้งเหมือนกับแจ้งความถูกไหมคะ
มีมีป้อมตำรวจอยู่ใกล้นะครับ

อยู่ประจำอยู่ใกล้ที่ที่เรา ขึ้นลงขึ้นลงแถวนั้นนะครับ
แล้วก็มีตำรวจเดินตรวจแถวนั้นเป็นประจำครับ
ซึ่งตลอดดิฉันเอานับเอาเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนก็ได้นะคะ
คือถ้าย้อนกลับขึ้นไปตลอดทั้งเดือนกันยายนเนี่ย
ไม่ได้เคยมีเหตุที่นักท่องเที่ยวมาแจ้งว่า นาฬิกาหายเลยใช่ไหมคะ?
ไม่ไม่มีไม่มีเลยครับทั้งทั้งทั้งทั้งห้องบนแล้วก็ทั้งสถานีอื่นก็ไม่เจอครับ
หรือของหายมีมาแจ้งไหมคะอาจจะไม่ระบุว่าเป็นนาฬิกาแต่ของหาย
ไม่มีไม่มีครับเพียงแต่ว่าเวลาของหายแล้วเนี่ย
เขาเขาอาจจะแจ้งเจ้าที่รอปภของทางวัดส่วนหนึ่ง
แล้วก็ถ้าหากเป็นถ้าเป็นการเรียกว่าอะไรนะมีค่ามากแล้วก็ลืม
อาจจะไปแจ้งความบันทึกประจำวันไว้ก็มีครับ

ว่าไม่ว่าจุดไหนก็แล้วแต่แล้วว่ามีคนมาแจ้งไหมว่านาฬิกาหาย
ไม่มีครับไม่มีครับ ทั้งทั้งรปภทั้งตำรวจภูพิงที่ บริการสถาน

เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่แค่ไหนคะเพราะว่านี่เราได้ข่าวมาว่า
แต่ตัวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็ไม่สบายใจอย่างมากกับข่าวนี้ที่เพิ่งออกมา
ก็ก็เหมือนกันครับทางวัดยิ่งไม่ค่อยสบายใจมาก
เพราะเหตุเกิดที่บริเวณวัดในพื้นที่ที่เรียกว่ารับผิดชอบนะ
ก็ไม่ก็ไม่ได้น้อยหน้าชาวไทยหรือคนอื่นที่เราไม่ค่อยสบายใจเรื่องนี้ครับ
จนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีหน่วยงานของประเทศใด
หรือนักท่องเที่ยวคนเดิมติดต่อกลับมาอะไรเลยใช่ไหมคะ

ของ ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
คุณวรบคะยังไงเราตามข่าวเท่านี้ก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะได้ความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าตอนนี้สำนักข่าวต่างประเทศก็รู้แล้วล่ะ
ว่าทางประเทศไทยเองก็ตรวจสอบด้วยเหมือนกัน

ครับผมครับสวัสดีนะครับ

คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าคือไม่สบายใจกันทั้งจังหวัดแล้วค่ะ

ตัวผู้ใหญ่บ้านเองก็ยืนยันแล้วยืนยันอีกนะคะ

คือภาพอาจจะพาให้คนคิดได้
แต่ทางเจ้าตัวเองเจ้าตัวเล็กเนี่ยนะคะ

ว่าน่าจะมีอะไรพิสูจน์ได้นอกเหนือจากนี้ไหม

หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ยืนยันได้ว่า

ตามข่าวกันต่อค่ะวันนี้ถามตรงลาไปก่อน

โปรดติดตามตอนต่อไป